มีดอกพริก มันบ่

มันลูกมันก็มีลูกมันก็

ลูก มันจังไหน

ลูกเจ้าของ
ช่วยเหลือประเทศชาติ
เป็นอีกหนึ่งข่าวใหญ่ที่เราตามกันต่อนะครับ
กรณีของเด็กมสองตั้งท้องสองเดือน
แล้วก็บอกเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลว่าองค์เทพเป็นคนทำ

ชาวบงชาวบ้านรวมถึงญาติพี่น้องบอกว่า
โอ้โหองค์เทพต้องทำแต่อะไรดีสิ

ใช่แล้วเมื่อวานเนี่ยยังนั่งคุยกับคุณสืบสกุลอยู่เลย

คนที่ต้องสงสัยที่สุดก็คือพ่อเลี้ยง

ไม่ผิดคาดนะครับเพราะว่าความคืบหน้าในคดีก็มีนะครับ
ทางตัวพ่อเลี้ยงเองนะฮะก็ถูกตำรวจควบคุมตัว
แล้วก็ยอมรับสาภาพว่าเป็นคนกระทำชำราวลูกเลี้ยง
แต่ก็ยังคงอ้างว่าไม่รู้ตัวเพราะว่ามีเทพประทับร่าง
แต่ทีนี้ครับทางตำรวจก็ได้ฝากขังคัดค้านการประกันตัว
โดนโทษหนักนะฮะกระทำชำราวอนาจารย์เด็กนะฮะ
โดยเด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตามนะครับ
ก็ถือว่าเป็นคดีใหญ่ที่เราต้องติดตามกัน
แล้วก็เรื่องนี้นะฮะเป็นคดีที่ทางบ้านพักเด็กและครอบครัว
ที่บุรีรำเขาเป็นคนแจ้งความ
คือเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลรับเด็ก
จากการที่เด็กลื่นล้มในห้องน้ำนะครับ
แล้วก็เด็กมีอาการเหมือนวูบ

ทำไมอาการมันเหมือนกับคนที่ตั้งคันท้องอ่อน
แล้วตรวจก็เลยรู้ว่าน้องตั้งคันสองเดือน
แต่ตอนที่หมออึ้งเพราะน้องบอกว่า
ถูกองค์เทพทำหมอไปต่อไม่เป็นเลยนะ
ใช่นะครับแล้วก็ชาวบ้านชาวช่องเขาก็แปลกใจ

ทำไมผู้เป็นแม่ของเด็กแม่แท้ของเด็กไม่แจ้งความ
และทำไมเด็กก็จะไม่แจ้งความเอาผิดพ่อเลี้ยง

เรื่องนี้ก็เลยต้องมีคนแจ้งความนะครับ
ดังนั้นในส่วนของเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวบุรีรำ

แล้วก็ทางด้านของนางยุพินไคลพิมาย
มนวยการบ้านพักเด็กและครอบครัวบุรีรำ

ตอนนี้พ่อเลี้ยงสารภาพว่าเป็นคนกระทำจริงแล้วนะฮะ

แต่ทีนี้ตำรวจก็ส่งฝากขังคัดค้านการประกันตัวอยู่
แต่ทีนี้ครับในส่วนของเด็ก

เรื่องต้นจะต้องให้นักจิตวิทยามาประเมิน
เพื่อหาแนวโน้มความวิตกกังวล
แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมนะครับ
ถ้ามีการเรียนการสอนเนี่ย
ก็จะให้ครูผู้สอนนำแบบฝึกหัดมาเรียนมาให้เรียนก่อน
นี้พูดถึงเรื่องของการเรียนด้วยนะ
นะครับเพราะเป็นห่วงน้องว่าถ้าเปิดเทอมแล้ว
จะได้เรียนต่อหรือไม่อย่างไร

แต่ว่าทางผู้มนวยการของบ้านพักเด็กและครอบครัวบุรีรำบอกว่า
ตอนนี้เป็นช่วงปิดเทอม
ก็ยังไม่ได้ไปเรียนหนังสือจริง
ก็ต้องมาวางแผนกันต่อว่าถ้าเปิดเรียนจริง

หรือว่าครูมาสอนที่บ้านพักเด็กนี้ดีไหมนะครับ
สิ่งที่น่าเป็นห่วงอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของครอบครัว
เพราะว่าผู้ที่เป็นเสาหลักของครอบครัวก็คือตัวพ่อเลี้ยงนะ
เป็นคนก่อเหตุก็ต้องถูกดำเนินคดี
แล้วทีนี้ผู้เป็นแม่อีกนะ
แม่แท้ของเด็กจะต้องดำเนินการอย่างไร
หรือจะต้องช่วยเหลือครอบครัวนี้ในเรื่องของการประกอบอาชีพ
หรือหาเงินทุนมาช่วยเหลือเพื่อให้ครอบครัวเดินต่อไปได้
คือเรื่องนี้เองนะครับทางผู้มนวยการบ้านพักเด็กและครอบครัว
เขาก็มองนะมองไปที่เรื่องของการแก้ไขปัญหาในครอบครัว
แก้ไขปัญหาสังคมให้กับครอบครัวนี้
ส่วนเรื่องคดีก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของการดูแลจิตใจของเด็กคนนี้ด้วยนะฮะ
ทีมข่าวของเราก็นอกจากพูดคุยกับพอบ้านพักเด็กและครอบครัว
แล้วก็ติดตามความคืบหน้าของคดีแล้ว
ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านหลังหนึ่ง
ซึ่งเป็นบ้านของพ่อแท้ของเด็กนะครับ
เราไปเจอกับนางภัยนามสมมุตินะอายุ สี่สิบเก้า ปี
ซึ่งเป็นพี่สาวของพ่อแท้ของเด็ก
ซึ่งก็อยู่ในฐานะป้าของเด็กนั่นแหละนะครับ
บอกว่าตัวพ่อแท้ของเด็กเสียชีวิตไปแล้วด้วยอุบัติเหตุนะครับ
ตั้งแต่ตอนที่แม่ของน้องท้องน้องหกเดือน
น้องยังไม่คลอดออกมาจากท้องเลยนะคุณนะ นะครับ
พ่อของเด็กก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไปแล้ว
หลังจากนั้นนะครับแม่ของเด็กก็มามีสามีใหม่
โดยมีหลานคนนี้ต่อมาและพอหลานอายุได้ สองขวบนะฮะ
ทั้งสองเนี่ยคือทั้งตัวแม่ของเด็กแล้วก็สามีใหม่นะฮะ
ก็ประกอบอาชีพขายกับข้าว
ก็ใส่รถกระบะเร่ตามขายเร่ขายตามหมู่บ้านหรือว่ารถพุ่มพวงอะไรเหล่านี้นะครับ
บอกเท่าที่รู้นะทั้งสองคน
คือแม่แท้ของเด็กและตัวพ่อเลี้ยงเนี่ย
ชอบไปหาหมอดูเชื่อเรื่องทรงเจ้าเข้าผีนะครับ

ที่ผ่านมานะฮะตัวป้าเองจะคอยบอกหลานคนโต
หลานคนโตคือบ้านนี้เอาจริงคือมี พ่อเลี้ยงละหนึ่งนะ
มีแม่แท้ของเด็กนะครับ
แม่แท้มีลูกสองคนคือลูกสาวคนโตกับคนเล็ก
คนเล็กก็คือคนที่โดนข่มขืน
อกจากนั้นก็มีลูกกับตัวพ่อเลี้ยงอีกสามคน
รวมทั้งหมดบ้านนี้มีกันอยู่เจ็ดคนนะครับ
ทีนี้ป้าแท้ของเด็กก็จะคอยเตือนสม่ำเสมอเลย
คอยเตือนหลานคนโตบอกว่าให้ระวังนะ
พ่อเลี้ยงเนี่ยมันไว้ใจไม่ค่อยได้นะฮะ
และอีกอย่างหนึ่งหลานทั้งสองเป็นเด็กหน้าตาดี
และป้าเองก็มักได้ยินหลานเล่าให้ฟังเสมอ
บอกว่าถูกพ่อเลี้ยงห้ามไม่ให้ไปคบเพื่อนที่ไหนเลย
รวมถึงห้ามไม่ให้มีแฟนหรือว่าคบกับผู้ชายคนไหน
ลักษณะเหมือนตัวพ่อเลี้ยงเนี่ย หึงหวงลูกเลี้ยงทั้งสองคนนะครับ
ทีนี้แหละครับ พอ ถามถึงเรื่องของ หลานคนเล็กเนี่ยท้องได้ยังไง
ป้าบอกว่าก็หลานสาวคนโตมาเล่าให้ป้าฟัง
ว่าน้องจู่ก็มีอาการขึ้นไส้อาเจียน

หมอก็บอกว่าอาการคล้ายกับคนท้อง
แล้วทีนี้ก็ถามไปว่าแล้วมันไม่มีอะไรกับใครมา
เด็กเนี่ยบอกว่า คนทำคือพ่อเลี้ยง นะครับ
ส่วนภาพกราฟิกที่เราทำให้ดูพ่อเลี้ยงเขาอ้างไง
ว่าเขาถูกร่างประทับก็เลยทำอะไรไปไม่รู้ตัว
แล้วก็ทำให้ร่างนี้มีอะไรด้วยเนี่ย
ตัวพ่อเลี้ยงเองจะถูก
สิ่งอะไรที่ประทับอยู่เนี่ยฆ่าตัวพ่อเลี้ยงเขาอ้างแบบนี้
ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าเสียงพูดนั้นมันเหมือนไม่ใช่เสียงพ่อไง
เหมือนกับเป็นเสียงเทพพูด
แล้วพอเด็กได้ยินแบบนั้นเนี่ยคือกลัวด้วยแหละหนึ่ง
แล้วสองคือกลัวว่าพ่อจะตาย
ใช่ฮะ เด็กจะทำยังไงเด็กก็อยากให้พ่อมีชีวิตอยู่ก็เลยต้อง ยอม ครับ ใช่
คือทีมข่าวก็คุยกับคุณป้านะถามป้าเนี่ย
หลานเล่าให้ฟังว่ายังไงบ้างตอนที่หลานโดนพ่อเลี้ยงกระทำชำราวเนี่ย
หลานบอกว่าเป็นองค์เทพหรือว่าเป็นพ่อเลี้ยง
หน้าตามันเปลี่ยนไปหรือเปล่าเป็นหน้าตาขององค์เทพหรือหน้าตาของพ่อเลี้ยง
หลานก็บอกว่าก็ยังเป็นหน้าตาของพ่อเลี้ยงอยู่นะ
แต่ก็ต้องยอมเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวพ่อเลี้ยงตายนะฮะ
ฟังเสียงป้าของเด็กหน่อยครับ
มันหนูบ่เสียดอก มันบ่มีบ่มีเทพนี่เอาหนูเว้าซื่อๆเทพนี่ มันอยู่ไสล่ะร่างบ่มีแต่ว่าบอกว่ามันเป็นไผมันเป็นผู้ชายมันก็มีแม่นบ่มันสิมาอ้างเทพแล้วมันคือบ่ลูกมันลูกมันก็มี ลูกมันก็สวยลูกมันก็งาม นี่แหละมันจะมีที่ไหนเนี่ยมหาเทพอะไรแบบนี้

โดยเฉพาะพวกป้าน้าบอกโอ้โหโมโหมาก

แล้วก็รุมประนามการกระทำของตัวพ่อเลี้ยง

เพราะจากที่ได้ข้อมูลมาเนี่ย
ครอบครัวนี้เท่านั้นแต่ข่มขืนตัว น้องคนโตด้วย
คือหลานคนโตด้วยเออนะฮะแต่ว่าหลานคนโตเนี่ย
ไม่ท้องนะครับโอ้โหครอบครัวเนี่ยรับไม่ได้
จริงนะครับมาดูเรื่องของคดีกันบ้างครับ
นำตัวนายทวีอายุ สี่สิบแปด ปีพ่อเลี้ยงไปฝากขังผลัดแรกที่ศาลจังหวัดนางรอง
ค้านการให้ประกันตัวเนื่องจากคดีมีอัตราโทษสูง
ข้อหาข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบแปดปี
แม้ว่าเด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตามนะครับก็ถือว่าเป็นโทษหนักนะฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกต้องสอบปากคำพ่อเลี้ยงกันต่อ
แล้วก็ทางครอบครัวของเด็กก็ยังสงสัยตัวแม่แท้มีส่วนรู้เห็นหรือเปล่า
แล้วก็อนุญาตหรือเปล่าให้พ่อเลี้ยงมีอะไรกับลูกสาว
ก็ต้องสอบสวนกันต่อนะครับ